กลับมาช่วงนี้ต้องบอกว่าเป็นวินาทีที่กำลังจะใกล้ถึงช่วงเวลาบีบหัวใจกันแล้วนะคะ
ซึ่งแน่นอนประเทศไทยของเราเป็นเจ้าภาพในปีนี้ค่ะ
บรรยากาศเนี่ยเปิดตัวกันมาตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าแล้วนะคะ
นางงามมีการเดินกันหลายรอบแล้ว และที่แน่นอนตอนนี้ไทยของเราสาวงามตัวแทนของเรานะคะน้องนิ้งโสภิดาเข้ารอบ ยี่สิบ คนไปแล้วนั่นเอง
เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อหน้างานตอนนี้บรรยากาศสดตอนนี้เป็นยังไงนะคะ
อยู่กับผู้สื่อข่าวของเราค่ะเกาะติดกับบรรยากาศกันอยู่แล้วนะคะ
เดี๋ยวส่งต่อให้กับผู้สื่อข่าวของเราได้เลยค่ะ
น้องนัทค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไปเป็นที่เรียบร้อย

จัดขึ้นที่ Impact Arena เมืองทองธานีแห่งนี้ ต้องบอกว่าเปิดฉากไปอย่างอลังการจริงๆนะครับ
มีการนำวัฒนธรรมไทยมาผสมผสานร่วมกับโชว์ของวัฒนธรรมตะวันตกนะครับ
ต้องบอกว่าลงตัวและสวยงามงดงามมากจริงครับผม
และเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมเพิ่งผ่านการประกาศรอบท็อป ยี่สิบ ไป
ซึ่งนิ้งโสวิดากาญจนรินตัวแทนสาวไทยของเราก็ได้เข้ารอบนี้ไปได้จนได้นะครับผม
เราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปดูบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ
ต้องบอกว่าอย่างนิ้งโสพิดานะครับผ่านเข้ารอบ ยี่สิบ คนสุดท้ายเธอเดินออกมาอย่างมาดมั่นนะครับ
เธอให้สัมภาษณ์กับสตีฟฮาวีนะครับว่าเธอรู้สึก เรื่องเรียนนะครับ
ประสบความสำเร็จได้นะครับเธออยากให้กับครอบครัวนะครับ
อยากทำให้ครอบครัวภูมิใจเธอจึงได้ประสบความสำเร็จนะครับ
น่ารักมากมากครับพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูบรรยากาศช่วงเช้าสักนิดนึงนะครับ
หมอไอนะครับก็เดินทางมาร่วมงานนี้ด้วย
ก็เดินทางมาร่วมชมโชว์ในวันนี้ด้วยเช่นกันนะครับ
ส่วนกองเชียร์ต้องบอกว่าแต่ละประเทศเนี่ยสีสันแบบว่าคึกคักทีเดียวนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็น สเปนนะครับไม่ว่าจะเป็น ฟิลิปปินส์นะครับ
ไทยแลนด์นะครับของเราก็โหบกทงสะบัดสุดยอดมากนะครับ
ต้องบอกว่าคึกคักมากจริงครับผม
ต้องบอกว่าวันนี้นะครับนอกจากกองเชียร์ที่มาอย่างล้นหลามอย่างทั่วโลกแล้วนะครับ
อีกสองคนที่สำคัญมากในวันนี้ของประเทศไทย
ก็คือสองคนตัวแทนสาวไทยอย่างแน็ตอนิพรกับน้ำตาลสลิตานะครับ
ที่เดินทางมาร่วมชมโชว์ในวันนี้นะครับร่วมการประกวดในวันนี้
แล้วก็มาร่วมให้กำลังใจนิ้งโสพิดาด้วยครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเธอกันเลยครับ
เพราะรู้สึกว่าคือกำลังใจมันสำคัญที่สุดแล้วก็รู้สึกไม่อยากให้เขาเครียดแล้วก็ไม่อยากให้เขากังวล
เพราะหนูรู้สึกว่าสิ่งที่เขาเตรียมความพร้อมมาทั้งหมดมันเต็มที่อยู่แล้วค่ะ
ไม่มีอะไรจะให้นอกจากให้กำลังใจแล้วก็อยากให้สู้ค่ะ
ไม่ใช่แค่ตานคนเดียวนะคะที่ให้กำลังใจ
คือทุกคนที่ประเทศไทยของเราที่พร้อมที่จะส่งกำลังใจให้กับนิ้ง
ก็ขอให้นิ้งคว้ามงกุฎที่สามของประเทศเรามาให้ได้ค่ะ

ตอนนี้ที่ได้ยินเสียงกระหึ่มตอนนี้ก็คือประเทศไทยของเรา
เข้ารอบสิบคนสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมนิ้งโสพิดานะครับ
เมื่อสักครู่พอผ่านเข้ารอบ ยี่สิบ คน เธอออกมา speech นะครับ เธอพูดว่าเธออยากเป็น
Miss Universe และขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจเธอมาโดยตลอด
มีความมุ่งมั่นมากจริงๆหลังตอนนี้เธอผ่านเข้ารอบสิบคนสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
คุณผู้ชมต้องร่วมให้กำลังใจเธอต่อไปกิจกรรมการประกวดต่อไปนะครับ
โสพิดาที่ผ่านเข้ารอบสิบคนสุดท้ายจะได้เดินในชุดว่ายน้ำแล้วก็ชุดราตรีนะครับ
ร่วมกันว่าเธอจะสวยงามมากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับกิจกรรมต่อไปถ้าหากมีความเคลื่อนไหวยังไง
เดี๋ยวเราจะนำภาพบรรยากาศมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันในช่วงข่าวต่อไปนะครับ
กฤตภัทร พิรมนข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจาก Impact Arena เมืองทองธานีครับ
แล้วก็ดีใจแทนมากเลยนะคะทำได้แล้วเนาะสิบคนแล้วก็หวังว่าจะลุ้นเข้ารอบลึกต่อไป
ในเรื่องของความสามารถไม่มีอะไรติดขัดเลยสำหรับน้องนิ้งนะคะแล้วก็ในเรื่องของความสวยความงามของเธอด้วยเช่นกัน
ขอให้เธอทำเต็มที่ทุกก้าวเดินที่ทำอยู่ตอนนี้มันดีที่สุดแล้วค่ะนิ้งค่ะ